เพราะว่ามีเพจเขาแจ้งข้อมูลออกมาบอกว่ามีชายคุ้มคลั่ง
นะคุณนะถือขวานสองข้างเลยเดินรำไปรำมาและเกือบ
จะฟันคอเด็กสองขวบ คุณเอาขวานไปอย่างนี้
แล้วนะยังดีที่ชะงักมือทันเด็กสองขวบ
รอดได้อย่างปฏิหารนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเขากลัว
เขาร้องในเพจบอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย
และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัว
คุณผู้ชมไปดูจังหวะควบคุมตัวหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสองมือสองไม้
ขวานกวัดแกว่งไปมานะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณฮะ
ถอดเสื้อแบบนี้คนในชุมชนกลัวไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะใกล้สารพ่อขุนโขน
ที่อำเภอเมืองตำบลบ้านบ่อจังหวัดสมุทรสาคร

แต่เขาเป็นคนที่เคยติดยาคุณ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็คือมีอาการทางจิต

พอได้ยามานะเขาไปขายให้คนอื่นหมดเลย
แม่บอกแบบนี้บอกว่าลูกไม่ยอมกินยาบำบัดเลย
ได้ยามาเอาไปขายให้คนอื่นหมดเลยนะครับ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ถือขวานคุ้มคลั่งเดินไปเดินมา

เอาขวานจะไปฟันคอเด็ก
เพราะว่ามีเด็กชายวัยสองขวบเดินมาพร้อมกับพ่อพอดี
แล้วก็ผู้ชายคนนี้เอาขวานไปจ่อ
แล้วทีนี้เบรกมือทันนะคุณ

ขวานเกือบโดนคอเด็กสองขวบชื่อว่าน้องพอชแล้วนะฮะ
ทีนี้พ่อกับแม่ตกอกตกใจพ่อรีบตะโกน
วิชาญพอรู้จักกันไง

ฟังเสียงแม่ของน้องพอสหน่อยฮะ
แต่เหมือนแบบเขาเหมือนแบบพอพี่ชายหนูเรียกเหมือนเขา
แล้วเขาก็ฟันไปเนี่ยเบาๆอะที่คอลูกชายหนูเนี่ยสามที โห แล้วจริงๆนะคะแล้วพี่ชายหนูตกใจมากเลยอะ
พี่ชายหนูคิดว่าจะแย่งขวานมาฟันเขาก่อน
หรือยังไงแต่ว่ามันมันเหมือนแบบมันมีสตินิดนึงหรือยังไง
ก็ไม่เข้าใจอะมันมันก็เลยไม่ฟันแล้วมันก็เลยเดินไป
พอหนูให้ดูรูปอย่างเงี้ยว่าคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบจับที่คอเขา
เหมือนเขารู้ว่ามีคนมาทำอะไรที่คอเขา
โอ้โหแม่กับพ่อบอกว่าโหตอนนั้นนะ
ถ้าไม่ตะโกนเรียกชื่อเขาจนได้สตินะ
ฟันคอเขาขาดแล้วนะฮะเพราะว่าเขาง้างมือ
คุณคิดดูดิเอาขวานมาถึงเนี่ย
อีกไม่กี่เซนจะถึงคอเด็กสองขวบคือ มันอยู่ตรง คอเด็กแล้วอะ
ใช่น้องพอชรอดออกมาได้นะ
เหตุการณ์นี้กลายเป็นบุคคลอันตรายแล้วครับ
ทีนี้ตำรวจพยายามเข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ควบคุมตัวพอไปที่บ้านตอนเก้าโมงเช้า
เขาตะโกนออกมาบอกว่าโอ๊ยมากันทำไมที่บ้านนี้
นะนู่นไอ้พวกค้ายานู่นไปบ้านอื่นจะนอน
โมงเช้าเขานอนตำรวจรออยู่จนถึงเที่ยง
รอเขาตื่นแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวได้คุณ
เข้าไปควบคุมตัวนะฮะหลังจากเขาตื่นเนี่ย
เขาได้ฟื้นคืนสติแล้วอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย
คุณผู้ชมดูตอนที่ตำรวจควบคุมตัวนะฮะ
คนนะครับที่ผมถือฝาแบบ น่ากลัวครับแต่ผมแบบพยายามแล้วครับ ผมขอ
นะคุณนะตอนที่เขางวงเงียงวงเงียออกมา
จากบ้านไม่ใส่เสื้ออะไรออกมานะฮะ

ตอนนั้นยังพอจะโวยวายอยู่บ้างนะฮะนี่เนี่ยจังหวะนี้นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ทางผู้นำชุมชนก็บอกอ้าวใส่เสื้อผ้าก่อนใส่กางเกงก่อนนะ
เดี๋ยวพาไปที่นึงพวกเราก็จะไปอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขาก็เลยกลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะแล้วก็ใส่ชุดนี้ออกมานะครับ
แล้วก็ขอโทษขอโพยทุกคนเลย
ทีนี้แม่เขาบอกแบบนี้อย่างที่ผมบอกไป
คือเขาต้องเคยเสพยาบ้าแล้วก็ต้องรักษาอาการทางจิต
แต่ลูกชายไม่ยอมกินยาเลย ได้ยามาไปเบิกยามาจากหมอเนี่ย
เอาไปขายให้คนอื่นซะหมดเลยเออแล้วไม่ยอมกินยา
แม่บอกว่าโอ้โหอยากให้คุณตำรวจนะพาตัวไปบำบัดรักษาหน่อยนะครับ